ครับมีคลิปคลิปหนึ่งเขาถูกถ่ายเอาไว้ในบขศเชียงใหม่
มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีผิวพันธ์ดีแต่งตัวก็ดี
ไปเดินของเงินผู้โดยสารที่อยู่ในสถานีขนส่ง
ให้เงินน้อยเขาด่าแปดสิบมันกระจอก

เออเอามี
เงินของพวกมึง
ของพวกมึง

กระจอกเงินแค่แปดสิบไอ้กระจอก

ครับเจ๋งมากครับ เจ๋งที่สุดแล้วครับ
จับเลยพี่

คนอื่นเขากระจอกอะ
เลยพี่ จับไปเลยค่ะ หนูคือมิจฉาชีพหนูคือ เดี๋ยวเดี๋ยว

ใช่ ฉีกเงินทิ้งหมดแล้ว

แล้วเมื่อกี้มีแฟนคู่หนึ่งมาบอกว่าจะไปกรุงเทพ

แล้วมาขอผมบอกว่าจะไปกรุงเทพ

ขอบ้านครับป้าอะไรแค่นั้น

ถ้าไม่ได้ฟังเสียงเห็นจากรูปร่างหน้าตาการแต่งกายก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นปกติคนนึง
แต่พอฟังเสียงแล้วก็น่าจะคิดได้ว่าเธอน่าจะมีความผิดปกติทางจิตหรือเปล่า
เธอก็พูดแค่ว่ากระจอกแค่แปดสิบอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่าเธอไม่พอใจที่ของเงินแล้วได้น้อย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ไปเออะโวยวายครับนะฮะกับผู้โดยสารที่ไปรอขึ้นรถอยู่ที่สถานีขนส่งเชียงใหม่เพราะไม่พอใจ
ขอเงินหนึ่งร้อยแต่ได้แค่แปดสิบฉีกเงินทิ้งตะโกนด่าคนท้าให้ตำรวจจับบอกนี่ฉันคือมิจฉาชีพมาจับเลย
เงินแค่นี้มันกระจอกกระฉีกแบงค์ลงพื้นไปพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยกันระงับเหตุ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา ต่อมาทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ขนส่งเชียงใหม่ครับ
แต่ว่าไม่พบผู้หญิงคนนี้ก็เลยไปคุยกันกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานบริษัทรถโดยสารแห่งหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหทำงานมาเจ็ดปีเห็นผู้หญิงคนนี้สวมชุดเดิมๆมาที่เดิมๆแล้วก็ไปเดินขอเงินผู้โดยสารเป็นประจำตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงค่ำถึงดึกจะมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเป็นใครมาจากไหนโดยอ้างว่าไม่มีเงิน

มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตัวเขาเองก็ไม่อยากเป็นปัญหาก็เลยแบบเดินเบี่ยงเดินเลี่ยงออกมาไปฟังเจ้าของร้านเช่าในพื้นที่
มาขอเงินบอกว่าขอเงินซื้อตั๋วรถไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ แล้วก็ผมเคยบอกเขาว่าอย่าให้เงิน ว่าเป็นสิบแปดมงกุฎแล้วเขาก็ทำดราม่า ตะโกนด่าผม ครับแบบไม่กลัวไม่เกรงใจใคร เห็นว่าเคยเดินสายไปนั่งรถไปที่จังหวัดทำเหล่านี้ อ่ามีครับผมเดินสายไปจังหวัด
จังหวัดนี้มีครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้มีข้อมูลว่าเธอเป็นใครมาจากไหน

แต่ว่าเบื้องต้นทุกคนที่อยู่ในขนส่งเชียงใหม่

โดยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยจัดระเบียบหน่อย
ตอนนี้ที่ขนส่งเชียงใหม่เนี่ย
นะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่มิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาแฝงตัว

หลายคนไม่กล้าจะไปนั่งรอรถกันแล้วนะครับ

ให้กับคนที่ไปใช้บริการด้วยนะครับ